ไปต่อที่วัดช่องลมอย่างที่ผมเกริ่นไปนะฮะว่า
ที่วัดแห่งนี้มีผู้หญิงเขามาแก้บน
สมหวังหลายประการก็เลยมาแก้บน
จัดนางรำมาแก้บนให้ที่นี่เลยนะครับที่วัดช่องลม
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้คือนางน้ำพึ่ง
รอดเรือนคุณอายุสี่สิบสองปีเป็นชาวราชบุรี
มาแก้บนกับพี่สาวพร้อมกับชาวบ้านกว่ายี่สิบคนนะครับ
มาที่ศาลเจ้าแม่หญิงทัพแก้วและกุมารทองอินทนิน
วัดช่องลมพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
เธอบอกว่าเธอถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลหลายงวดติด
ก็เลย พานางรำมาแก้บน อ๋อ
ค่ะที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้ชุดขาวคือนางน้ำพึ่งเนี่ยที่มวยผม

ตอนนี้ก็อยู่ดูปกติแต่สักพักหนึ่ง
ขณะที่นางรำกำลังรำแก้บนอยู่
นางน้ำพึ่งมีอาการมือสั่นตัวสั่นนั่งก้มหน้าไปแบบนี้เลยนะฮะ
แล้วก็มีลักษณะแบบร่ายรำอย่างอ่อนช้อยนะครับ
แล้วเนี่ยชาวบ้าน ญาติที่ไปด้วย
ก็เอ๊ะเป็นอะไร
และทุกคนเชื่อกันว่า
เจ้าแม่เจ้าแม่หญิงทัพแก้วเนี่ยมาประทับร่าง
นี่คุณสืบสกุลคือขึ้นไปนอนบนศาลแบบนี้เลยเหรอ?

แล้วก็ตบเข่าฉาดเหมือนจะเคี้ยวหมากเคี้ยวภูแบบนี้เลยนะ
ตบขากระดิกเท้าเหมือนฟังเพลง
แล้วก็ดูนางรำอย่างสบายใจ

ชาวบ้านบอกว่าเป็นแม่หญิงทัพแก้วเข้าร่างหรือเปล่า

แต่ทีนี้สักพักหนึ่ง

ลักษณะของเธอคล้ายกับเด็ก

ร้องเรียกขอกินน้ำส้มขอกินขนมหวาน
แล้วก็ขออัดอัดก็คือเงินโบราณ

ทีนี้ชาวบ้านแล้วก็ญาติ
ก็เอาเงินเหรียญไปใส่กระเป๋าให้

ที่มาประทับก็คือกุมารอินทนิน
ประทับร่างแทนแม่หญิงทัพแก้วแล้ว

คือโดนประทับร่างต่อกันนะนะ ใช่ฮะ
คุณไปฟังตอนที่นางน้ำพึ่ง
ซึ่งเชื่อว่ากุมารอินทนินประทับร่างอยู่เนี่ย

ฮะ หยิบไม่ได้ ดูตัวก็ได้ขอได้ไหมเราก็ได้

มาหยิบเลย หยิบหยิบหยิบหยิบไม่ได้หยิบไม่ได้หยิบไม่ได้ เอาป้าเอาป้าเอาป้าหยิบไม่ได้อะ ได้ป่ะเป้ไอ้เต้เต้ได้ป่ะ หยิบหยิบหยิบหยิบหยิบเดี๋ยวหนูโดนเอ็ดไม่ไม่ได้หยิบหยิบไม่ได้เดี๋ยวหนูโดนเอ็ด

เฮ้ยอย่าเพิ่งเอาใส่อย่าเพิ่ง อันนี้ก่อนเขาหยิบให้
วันนี้เขาหยิบห้าก่อนแล้วก็ไปสองหนึ่งศูนย์

เข้าร่างประทับร่างของนางน้ำพึ่งแล้ว

ก็เลยเอาเซียมซีมา

แต่กุมารบอกหยิบไม่ได้ได้ยินใช่ไหมฮะ
หยิบไม่ได้หยิบไม่ได้เดี๋ยวแม่ดุ

แม่หญิงทัพแก้วกับกุมารทองอินทินิน

เอามีอีกเหรอคะ จะให้คุณผู้ชมดูไหมเนี่ย

พอหยิบไม่ได้ก็ใช้วิธีก้มคาบเอา นะครับ

ก็เป็นเรื่องของตัวเลขนะครับ

แล้วก็กุมาร
อินทนินลูกของแม่หญิงทัพแก้ว

ปรากฏว่าสักครู่เดียวนะครับ
นี่ฮะนางน้ำพึ่งก็เปลี่ยนอาการคุณ

เจ้าที่เจ้าทางคุณผู้ชมเห็นข้าง

รูปปั้นพ่อปู่เห็นไหม อ๋อเห็นแล้ว
แล้วก็รูปปั้นของ

ประทับร่างของนางน้ำพึ่งคนเดียวเลย

นางน้ำพึ่งได้สติเธอมีอาการมึนงงนะ

บอกไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น
ฟื้นขึ้นมาอ้าวชาวบ้านกลับไปหมดแล้ว

เพราะว่าตอนพ่อปู่ดำเข้าร่างเนี่ย

ขอยาเส้นสูบ

แล้วที่เธอได้กินพวกขนมหวาน

แปลว่าเธอไม่รู้ตัวตอนที่มาเนี่ย
เธอตั้งใจจะแก้บนแล้วก็รอดูนางรำเฉย

มาแก้บนเองแต่ถูกประทับร่างเองนะฮะ
ตำนานของศาลแม่หญิงทัพแก้ว

ก็มีตำนานมาจากต้นตะเคียนทองคู่
ที่เป็นต้นไม้ที่อยู่คู่กับวัดช่องลม

เส้นผ่านศูนย์กลางแปดคนโอบ

ต่อมากลับยืนต้นตายนานถึงแปดเดือน

ตอนนั้นนะครับวัดกำลังหาไม้มาแกะสลัก
เป็นหลวงพ่อแก่นจันทร์หลวงพ่อวัดช่องลม
ท่านก็เลยอธิษฐานบอกกล่าว

หรือชาวบ้านเรียกว่าแม่หญิงทัพแก้ว

หลวงพ่อบอกว่าแม่ย่าตะเคียนทองท่านบอกบอกแบบนี้

มาสร้างเป็นพระพุทธรูปได้เท่านั้น

หลังจากนั้นต้นตะเคียนก็ยืนต้นตายทันที

เกิดขึ้นมาใหม่บริเวณใกล้เคียงกัน
ก็เลยเชื่อว่าเป็นลูกของแม่ย่านี่แหละฮะ

องค์จำลองแต่ว่าขนาดเท่าองค์จริงก็ตั้งประดิษฐานไว้ในโบสถ์
ของวัดช่องลมด้วยนะครับ ค่ะ

ตะเคียนทองแล้วนะคะยังมีอีกหลายที่นะคะ
อย่างเช่นที่กำแพงเพชรในวัดไซย้อยพัฒนา
ชาวบ้านเขาก็มีการแกะต้นตะเคียนทองเนี่ยเป็นเทวรูปสามองค์นะคะ
แล้วเขาก็เชื่อเหมือนกันว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิงสถิตอยู่จริงด้วย

ตะเคียนทองที่เห็นอยู่นี้นะคะมีความยาว สองจุดสี่ เมตรนะคะหนา หนึ่ง เมตร
ชาวบ้านนำมาถวายที่วัดไซยอยพัฒนาหมู่สิบตำบลโพทองอำเภอปัง

หลังจากที่ขุดพบขณะที่ขุดลอกคลอง
และเจ้าอาวาสก็ให้พระที่มาจากขอนแก่น
ซึ่งมีฝีมือด้านการแกะสลักมาช่วยแกะสลักให้เป็นองค์เทวรูปค่ะ

ตอนนี้เพิ่งจะแล้วเสร็จเป็นองค์เทวรูปสวยงาม

เนี่ยงานละเอียดเลยนะชาวบ้านเขาก็ฮือฮาล่ะค่ะ
ไม่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลก็ต่างพากันมากราบไหว้ขอโชคลาภ
เคียนท่อนใหญ่นี้แกะสลักเป็นเทวรูปพระร่วง
และอีกสองท่อนนั้นแกะสลักเป็นพระแม่โพศพและพระแม่ธรณีนะคะ
สลักลายลวดลายลงอัคระด้วยบทสวดมนต์สีทอง
สวยสดงดงามค่ะดูแปลกตาไปอีกแบบหนึ่ง

ปกติเราจะเห็นตะเคียนเป็นท่อนใช่ไหมคะ

ชาวบ้านที่เขามากราบไหว้เขาก็บอกว่า
เขาดูแล้วเขาก็เห็นเห็นเป็นเลขต่างกันไปนะคะ

สิ่งที่พูดเหมือนกันเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะทำให้มีโชคมีลาบ
ได้มีโอกาสได้มาร่วมทำบุญที่วัดแห่งนี้เหมือนกัน
ค่ะ เลขต่างกันนะฮะ นะคะ แต่ความเชื่อเหมือนกัน

ใช่ค่ะนี่ดูที่กำแพงเพชรไปแล้วใช่ไหมคุณชิสา

ตอนที่แม่ตะเคียนทรายแก้วเนี่ย
นี่ตอนนี้เขากำลังอัญเชิญข้ามฝั่งบ่อทรายร้าง

คือจะเอาไปไว้ที่วัดใหม่โคกมรุม
อยากให้คุณผู้ชมดูเหตุการณ์ตอนที่เข้าร่างดีเจจ้าจ๋าหน่อยค่ะ

แม่องค์ไหนแม่ที่จะขึ้นนี่ใช่ปะจ๊ะ

รอล่างมัน

แก่มากแม่แม่

มึงทำบุญกันบ้างสิลูกเอ้ย

คือเดี๋ยวช่วงหลังดีเจจ๊ะจ๋าไปที่ไหนนะก็จะถูกประทับร่างตลอดเหมือนกันนะ

ทีนี้ ไม่รู้ไงดิฉันก็เลยอยากรู้เหมือนกันนะว่าแบบเวลาที่มันเป็นข่าวแบบนี้
คือเวลาที่เจ้าจะมาประทับร่าง
คือเขาเลือกคนเป็นเกณฑ์แบบอะไรยังไง

แต่อย่างดีเจจ้าจ๋าคืออาจจะแบบเป็นสื่อไง
ก็เลยแบบว่าประทับร่างบ่อยแล้วเราก็นำเสนอข่าวบ่อย
แต่ทีนี้ก่อนที่จะมาประทับร่าง
ดีเจจ้าจ๋าเดี๋ยวเล่าต้นทางก่อนคุณผู้ชม

เรื่องเกี่ยวกับตอนที่จะมีการอัญเชิญแม่ตะเคียนข้ามฝั่งเนี่ยนะคะ

แล้วก็มองหาอยู่เลยไหนเสียงผู้หญิงเรียก

หันไปไปเจอท่อนตะเคียนขนาดใหญ่
แล้วท่อนตะเคียนนั้นคุณผู้ชมดูสิใหญ่มาก
โผล่ขึ้นมาจากพื้นดินริมบ่อทราย
แล้วทีนี้ชาวบ้านเขาลือกัน
แต่งตัวสวยเลยอยู่ริมบ่อทราย
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าแม่ตะเคียน
เขาก็เลยขุดค่ะขุดพิสูจน์
ขุดลงไปขุดลงไปลึกประมาณนักสิบเมตร
ไปเจอท่อนตะเคียนขนาดสองคนโอบ
ความยาวสักประมาณสิบหกเมตรได้
ก็เลยอันเชิญข้ามฝั่งบ่อทราย
เพราะจะเอาไปขึ้นรถเทรลเลอร์

เวลาที่เขาจะเอาข้ามฝั่งเนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะ
คือเอาน้ำมันถังน้ำมันสองร้อยลิตรหกถังทำเป็นทุ่น
คล้องกับแม่ตะเคียนคือให้มันลอยอะค่ะ ลอยน้ำนี่นี่แบบนี้เพื่อที่จะข้ามฝั่งแล้วข้ามไปได้ยังไงรู้ไหมคน ใช่ฮะ
ต้องเอาเรือยนค่ะเรือยนมาลาก
ทีนี้เรือยนก็ลากจูงออกมาจากฝั่งได้แป๊บนึงเท่านั้นแหละ
ปรากฏว่าโซ่ที่มันคล้องระหว่างแม่ตะเคียนกับถังน้ำมันขาดค่ะ
เอาแหละ อืมก็นั่นน่ะสิทีนี้ทำยังไงอะ ยอมไปหรือเปล่า
ตะเคียนก็เลยจมลงไปที่ก้นบ่อทราย
ทีนี้ก็ต้องขอกำลังประดาน้ำเนี่ยมาอัญเชิญขึ้นจากใต้น้ำ
มันไม่ใช่ง่ายนะหกชั่วโมงกว่าจะอันเชิญขึ้นมาได้ค่ะ
แล้วแค่จังหวะตอนนั้นที่กำลังจะอันเชิญขึ้นมาจากใต้น้ำ
ปรากฏว่าดีเจจ้าจ๋าหรือว่านางวันนางามจริงเนี่ย
ก็ขี่รถมาพอดีมาจอดอยู่ที่ริมตลิ่ง
แล้วก็ยืนดูเนี่ยขับรถมาขับรถดูการอัญเชิญแม่ตะเคียน
แล้วแม่ตะเคียนก็กลายเป็นเข้าสิงร่างดีเจจ้าจ๋า
แต่เนี่ยจังหวะนี้ที่ฟรีสภาพไว้คุณผู้ชม
คนก็ไปมุ่งดูทะเบียนรถของดีเจจ้าจ๋า

เออก็อันนี้อย่างที่เอาให้คุณผู้ชมได้ชมกันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อเนาะ
ค่ะคุณผู้ชมไปอีกที่หนึ่งแล้วกันนะคะ
ที่สาราการประเรียนของวัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
เป็นที่ตั้งของหุ่นปั้นตาทองนิ้วราย
แล้วก็อ่างน้ำมนต์ที่มีหยดน้ำตาเทียนนะคะ
จุดนี้เป็นจุดไฮไลท์ของวัดก็ว่าได้ค่ะ
เพราะว่ามีนักเสี่ยงโชคเดินทางไปกราบขอพรขอโชคขอลาบอย่างเนืองแน่น
นางสาวยานีกรสอนกลิ่นอายุสามสิบเก้าปีนะคะ
เขาอยู่บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งห้าหมู่สี่ตะบนบางเลนอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี

บอกว่าเดินทางมาที่วัดสว่างอารมณ์เป็นครั้งแรก
เพราะว่าเห็นข่าวจากทีวีจากหนังสือพิมพ์
ว่ามีคนโชคดีได้โชคได้ลาบมาแก้บนกันบ่อยมาก
ก็เลยมีความเชื่อมีความศรัทธาว่าวัดนี้ต้องมีทีเด็ดแน่นอน
พอมาถึงก็มาเห็นจริงกับตาว่ามีคนมารุมล้อมอ่างน้ำมนต์
ตัวเองก็ใช้โทรศัพท์ถ่ายแล้วก็เข้าไปดูนะคะ
แต่ก็ดูไม่ออกอะค่ะอาจจะมือใหม่หรือเปล่าว่าเป็นเลขอะไร
ก็ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกลับมา
จากนั้นก็เลยหันไปล้วงไข่นะคะล้วงไข่ได้ไข่ออกมา
เป็นตัวเลขสามตัวนี่อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นนะคะ
เขาบอกว่าเป็นเลขเจ็ดห้าหกนะ
ส่วนบรรยากาศภายในวัดค่ะต้องบอกว่าคึกคักนะ
มีแผงลอตเตอรี่เกือบร้อยแผงก็มาตั้งให้บริการ
แผงก็ติดป้ายเลขเด็ดอ่างน้ำมนตาทองนิ้วราย
เหมือนเป็นสัญลักษณ์นะคะเหมือนเป็นเรียกลูกค้าน่ะ
ว่าเลขอะไรบ้างที่ตอนนี้ขายดีนะคะ
คนขายบอกว่าเลขพวกนี้ขายเกลี้ยงแล้วนะ
แต่คนที่มาถามซื้อมากที่สุด

ซึ่งเป็นเลขปีเกิดนะคะแล้วก็อายุของสมเด็จพระสังฆราช
เพราะว่าประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ

อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ว่าแต่ละคนจะยึดหลักคิดอะไรมีแนวคิดอะไรแบบไหน

ใช่ฮะแต่ทั้งหมดทั้งมวลขอให้ทำดีนะฮะ